บ้านที่ปลูกอยู่ริมแม่น้ำยมปรากฏว่าช่วงนี้ฝนมันตกแล้ว
ดินอุ้มน้ำใช่ไหมทำให้ดินมันสไลด์
แล้วก็ห้องครัวพังตกลงไปในแม่น้ำเลยนะครับ
ส่วนตัวของคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยโอ้โหถูกกระเบื้องทับอยู่

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพในการกู้ภัยหน่อยฮะ
นะครับยัง อ่ายังยังมีอาการดีอยู่นะครับ

เพราะว่ามันพังลงมาเรื่อยนะครับ
อันนี้เป็นสภาพบ้านนะครับที่

กับเวลานะคุณนะเพราะคุณลุงเนี่ยถูกซากของบ้านเนี่ย
วังเป็ดตำบลบางรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ปรากฏว่าดินมันสไลด์มันถล่มลงมา
ตัวบ้านส่วนหนึ่งยังอยู่ข้างบนอยู่เลยคุณ
แต่ว่าตัวบ้านส่วนที่พังมันก็คือห้องครัวห้องนี้แหละครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า๑ชั่วโมง
สามารถช่วยเหลือคุณลุงขึ้นมาจากน้ำได้นะครับ
เอาออกมาจากตัวกระเบื้องหรือตัวเศษปูนที่มันทับขาคุณลุงอยู่นะฮะ
ท้ายที่สุดก็รีบนำตัวส่งให้คุณหมอรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเลสวนนะครับ
ผู้บาดเจ็บก็คือคุณลุงชัวมีแหยมอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
อกจากมีบาดแผลที่ศีรษะแล้วเจ็บปวดฟกช้ำแล้ว
ก็ที่ขาทั้งสองข้างนะฮะคุณลุงเนี่ยคุณลุงเนี่ยโอ้โหบอกว่าเจ็บไปหมดเลยนะครับ

ผู้ใหญ่นิรุธนาคเจือทองก็เปิดเผยนะครับว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของหมู่บ้านเลยนะ
ก่อนหน้านั้นมันมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วเมื่อคืนตกหนักสุดเลยนะฮะ
ทำให้ดินที่อยู่บริเวณใต้พื้นบ้านของคุณลุงเนี่ย
มันคงสไลด์ลงนะคุณนะฮะดินมันซุดตัวลงนะฮะ
ทำให้บ้านของคุณลุงเนี่ยพังเสียหายในส่วนของห้องครัวนะครับ
และทีนี้ทั้งตัวคุณลุงเองทั้งตัวสุนัขที่คุณลุงเลี้ยงไว้เนี่ย
อยู่ในห้องครัวพอดี ถูกดึงถูกดูดตกลงไปในน้ำด้วย
นัขเนี่ยหนีรอดออกมาได้แต่ว่าคุณลุงเนี่ยติดอยู่กับเศษซากนะครับด้านของคุณป้าล้วนมีแหยมนะฮะภรรยาของคุณลุงชัวเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าป้าเนี่ยก็ตื่นเช้ามาประมาณตีห้า
หุงข้าวสวดมนต์แล้วก็ตั้งหม้อข้าวอุ่นกับข้าวจะใส่บาท
แล้วทีนี้ทำอะไรในครัวเสร็จแล้วนะคุณนะ
ทำเสร็จแล้วก็ไปรอสามีอยู่หน้าบ้าน
ทีนี้เอ๊ะสามีไปไหนไม่ยอมออกมาสักที
พระท่านมาจนพระท่านไปแล้วนะฮะ
ทีนี้ก็เดินเข้ามาดูในบ้าน
คือตอนนั้นคุณป้ายังไม่เห็นนะว่าครัวมันถล่มลงไป

แต่พอจะเข้าไปดูในครัวเอ้าครัวหายลงไปแล้ว
ครัวสไลด์ตกน้ำไปทั้งหมดเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงแววเหมือนเสียงของลุง
ลุงตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณป้าก็มองหาลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
ปรากฏเห็นลุงเกือบจะจมน้ำจมท่าแล้ว
ตอนนั้นนี่ป๊าต้องตั้งสติมากเลยนะ

เห็นลุงโผล่มาไม่ถึงครึ่งตัวคุณ
คุณป้าวิ่งเลยฮะวิ่งไปตามลูกสาวที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ชาวบ้านให้มาช่วยนำคุณลุงขึ้นมาให้ได้

ส่วนความเสียหายในเบื้องต้นนะฮะก็เป็นห้องครัวแหละคุณ
ห้องครัวร่วงหล่นลงไปในน้ำทั้งหมดเลย
แล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะตู้เย็น

ส่วนตัวบ้านเองตอนนี้ต้องรอนะ
ให้ทางผู้ใหญ่บ้านพาพวกวิศวกรมาตรวจสอบหน่อย
คุณมันน่ากลัวเพราะอะไรโครงสร้างบ้านมันเชื่อมถึงกันหมดไง

มันจะเกิดเหตุแล้วมันจะสไลด์ตามไปไหม
แล้วก็กลัวว่าดินตรงนี้ มันจะซุดลงไปอีก
ถ้าซุดลงไปอีกมันจะทำให้บ้านตกลงไปทั้งหลังเลยนะคุณนะ
ทีนี้ก็ต้องรอในการช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็ทางจังหวัดเขามีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนริมแม่น้ำยม
เฝ้าระวังนะเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะฮะเรื่องของดินโครนถล่ม
โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำเพราะฝนตกต่อเนื่องนะคุณนะ
เราเตือนเรื่องสภาพฟ้าฝนไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคุณอาริยาเนาะ
ฝนตกทั่วไทยนะฮะร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ ค่ะ